นาทีระทึกนะคะเหตุการณ์ที่รถยนต์เนี่ย
เสียหลักพุ่งชนเข้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
หวุดหวิดไปนิดเดียวค่ะเพราะว่าจังหวะที่พุ่งชนเนี่ย

มาเร็วค่ะเนี่ยนิดเดียว จริงๆ นิดเดียวจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ
สติดีนะ มากคือคงได้ยินเสียงอาจจะได้ยินเสียง
มาแต่ไกลแต่นี่มาเร็วแล้วกวาดเลยนะคะเนี่ย

บนถนนสายด่านคุณทศหนองสวงตรงข้ามวัดบ้านหานจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเจ้าของร้านกำลังนั่งอยู่ในร้าน จู่ๆก็มีรถกระบะค่ะเสียหลัก
พุ่งเข้าชนร้านเจ้าของร้านก็เลยรีบกระโดดหนีอย่างรวดเร็ว
ทำให้รอดตายอย่างหวุดหวิดนะคะ ส่วนเพจดังที่แชร์คลิปนี้ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
เกี่ยวกับการขับรถด้วยความเร็วสูงทำให้คนทำมาหากินเนี่ยต้องเดือดร้อน
บางคนก็เป็นห่วงขอให้ปลอดภัยแต่ก็มีผู้ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะ
ว่าดูดีเอ๊ะมีเด็กนอนอยู่ที่พื้นด้วยจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเรานะคะ ก็ติดต่อไปยังร้อยตำรวจเอก
วิวัฒน์ชัยรักแก้วรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรด่านขุนทด
ทราบว่าคนขับรถเนี่ยเป็นกรรมการสหกรณ์การเกษตรด่านขุนทด ตอนขับรถอยู่ในอาการหมดสติ
ทำให้ขับรถเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนป้ายโฆษณาก่อนจะพุ่งชนเข้าร้านสะดวกซื้อ
ชื่อว่าไทยวัฒนามินิมาตรนะคะทำให้นายสารวุฒิจำนงชอบ
แล้วก็ครอบครัวที่อยู่ในร้านได้รับบาดเจ็บจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งในคลิปที่เห็นว่า รถกระบะชนถังแก๊สที่วางในร้านด้วย
ก็ทำให้เกิดแก๊สรั่วแต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็สามารถนำรถดับเพลิง
มาฉีดน้ำพรมพื้นที่ป้องกันการเกิดประกายไฟไว้ได้
เบื้องต้นอยู่ในระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุ แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เห็น ภาพแล้วมันน่า ตกใจ แทนจริงๆคนที่ อยู่ใน เหตุการณ์เนี่ยค่ะดูแล้วก็ หวาดเสียวแทน ใช่คือเนี่ย

น่าจะต้องตรวจสอบกันต่อไปว่าเหตุใดถึงหมดสติ
เกิดอะไรขึ้นสำหรับคนขับที่เสียหลัก

น่ากลัวมากแล้ววางไม่ได้ถังเดียว

เดี๋ยวไทยรัฐทีวีนำมารายงานต่อไปนะคะ